มาครับมาวันนี้ผมจะเดินขึ้นเขาธรรมรัฐไปให้ถึงถ้ำพระให้ได้
ระยะทางเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หรือกิโลครึ่งเลยละครับ แต่ว่าใช้เวลาเนี่ย
เดินถึงชั่วโมงครึ่งโอ้โหนานมากแล้วก็ยากลำบากจริงๆเลยล่ะครับ
พี่หน่อยครับเดินมาได้โลกว่าๆสังเกตเห็นนี่จุดนี้คืออะไรฮะเนี่ย
บ่อน้ำธรรมชาติคนขึ้นมาเหนื่อยก็มาพักกินล้างนงล้างหน้าอะไรอยู่นี่นะครับ
คือบ่อนี้เห็นเขาบอกว่าไม่มีวันแห้งเหรอฮะ ถ้าทำไมถึงไม่แห้งอะ ครับผม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีทางน้ำลงมา
น่าจะดูมันน่าจะลงมาตามซอกหินนะครับ โอ้น้ำมันน่าจะไหลมาจากซอกหิน
จากต้นน้ำจากน้ำตกอะไรเราก็ไม่รู้ครับแล้วก็มาอยู่ที่จุดนี้
ชาวบ้านเขาก็จะมากินกันเวลาหิวๆเดินป่าเนาะ
สัตว์ปงสัตว์ป่าก็น่าจะมาลงมาที่นี่แหละครับ เดี๋ยวคุณผู้ชม
เดี๋ยวผมลองไปสัมผัสน้ำหน่อยนะอยากรู้อุณหภูมิมันประมาณไหน
ร้อนหรือเย็นนะฮะ ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวผมลองวักน้ำดูหน่อย โอ้น้ำเย็นมากเลยอะ
โอ้โหไม่มีกลิ่นชื่นใจ เอกแค่ผมผมพอนะฮะ ไปกันต่อเลยฮะ
เราเห็นลำลายแล้วฮะโอ้โหชัดเจนนี่คือถ้ำพระครับ
ที่เราเดินมากว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร แล้วก็ใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง
คุณผู้ชมครับศิลปะแบบนี้เป็นศิลปะของทวารวดีนะฮะน่าจะสร้างมาเมื่อพศหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีนะฮะ
ที่เห็นองค์ใหญ่ๆนี้เป็นพระประธานส่วนข้างๆที่เราเห็นลำลายลำลายนี้เป็นพระสาวกนะฮะ
เสียนของท่านเนี่ยจะถูกตัดไปแล้วก็มือ ได้ข่าวว่าตอนนั้นเนี่ยตัดไปเสร็จไปขายให้กับชาวต่างชาติ
เสร็จแล้วทางไทยเราก็ซื้อกลับมาอีก ตอนนี้ก็คือไปอยู่ที่ ครับผมกรุงเทพครับ
เสียนตรงนี้คือเสียงของจริงหรือว่าของปลอมอ๋ออันนี้เป็นเสียงจำลองเอาไว้นะครับ เสียงจำลองครับ
ข้างในเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีอีกใช่ไหมฮะ เดินไปทางไหนดีฮะ มีอีกครับ นู่นเลยครับ
ทางนู้นนะฮะไปเลยครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเข้ามาทางนี้นะฮะ
จะมืดหน่อยนะครับคุณผู้ชมเราต้องใช้ไฟให้พี่หน่อยช่วยส่องว่า
มีพระพุทธรูปอยู่ตรงไหนนะฮะ อยู่ด้านบนผนังถ้ำ อ๋อหูสวยมากเลย
คุณผู้ชมครับ ตรงนี้จะเป็นสี่กรหรือเขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์นะฮะ
พี่หน่อยครับเห็นตรงนี้ยังไม่ชัดเดี๋ยวขอปีนขึ้นไปตรงนั้นได้ไหมฮะ

เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นครับมีห้าองค์แต่ว่าเห็นได้ชัดเลยว่ามีสี่กร
เพราะว่ายังคงเห็นลายเส้นอยู่นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่หนึ่ง อืมสอง นี่หนึ่งสอง
สามแล้วก็สี่เนาะ แล้วก็เห็นมีเหมือนจะมีเจดีย์เล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
มีครับ นี่ครับ อันนี้เราก็จะเห็นอีกหนึ่งอันเป็นเจดีย์ทรงปลายแหลมแบบนี้นะฮะ
สวยงามจริงๆครับ พี่หน่อยครับถ้าใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ติดต่อผ่านกำนันเดี๋ยวกำนันจะติดต่อผมอีกทีหนึ่งครับ
วันนี้ยังไงขอบคุณพี่หน่อยมากนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้สนุกมากๆครับ ครับ
ได้มาที่เขาธรรมรัฐจังหวัดเพชรบูรณ์ครับได้ทั้งการเดินป่า
แล้วก็วันนี้ได้มาดูศาสนสถานที่สวยงามมาก ส่วนครั้งหน้าผมจูด้งจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอีก
อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ
ติดตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทาง